การมัดทองเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำทองคำเปลวที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดของการมัด
เพราะจะต้องมัดและจัดเรียงให้เกิดความสวยงามพร้อมสำหรับการนำไปขาย
โดยการมัดทองจะต้องมีการจัดเรียงทองให้ได้จำนวนสิบแผ่นมาไขว้ซ้อนกันไปมา
ในการมัดรวมกันเป็นมัดละสิบแผ่นช่างจะเรียกว่าหนึ่งกระหนก
แต่ถ้ามีการมัดรวมกันเป็นมัดขนาดใหญ่ที่มีจำนวนมัดละห้าร้อยแผ่น
รูปแบบการมัดเช่นนี้จะมีการไขว้ไปมาและเรียกว่าเป็นการไขว้แบบกลีบมะเฟือง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน